ผู้ใหญ่บ้านด้วยค่ะที่อำเภอหลังศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ขณะที่กำลังนั่งคุยกับลูกบ้านอยู่นะคะ
ในบ้านของตัวเองและช่วงนั้นฝนตกด้วยนะคะ
บอกว่ามีคนเข้ามากราดยิงแต่เดชะบุญรอดตายหุดหวิด
คือไม่โดนคมกระสุนใดเลยค่ะ
นักข่าวก็ถามเอาถามอย่างแรกแหละสาเหตุเกิดจากอะไร

อาจจะมีคนไม่ชอบไปอ่านแล้วอาจจะไม่ชอบ

จากกรณีที่คนร้ายบุกกระดยิงใส่บ้านของนายชัยริน
อิสรังกูลณอายุทยาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามอำเภอลานศักดิ์ค่ะ
จังหวัดอุทัยธานีเมื่อคืนวันที่สิบกรกฎาสองทุ่ม
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านนั่งคุยกับลูกบ้านค่ะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
พบรอยกระสุนบนหลังคา
กระสุนถูกเสาประตูอีกสองนัด
รูกระสุนที่พบมีประมาณเจ็ดรู
ดูจากวิถีกระสุนแล้วน่าจะยิงมาจากระยะไกลค่ะ สี่สิบ เมตร
นายชัยรินบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งคุยกับลูกบ้านอยู่ประมาณห้าคน
ฝนตกหนักไม่ได้ยินเสียงปืน
รู้ตัวอีกทีเพราะว่ามีเศษกระเบื้องบนหลังคา

ผู้ใหญ่บ้านยังบอกอีกว่าการลอบยิงครั้งนี้เชื่อว่าหวังเอาชีวิต
เพราะว่าใช้อาวุธสงครามขนาดสิบเอ็ดมมแต่ที่รอดมาได้ค่ะ
เชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านเชื่อนะเชื่อว่าเกิดจากปฏิหารค่ะ
เพราะว่าจุดที่ยิงเทียบกับตัวเป้าแล้วอยู่ที่ศีรษะพอดีเลย
แต่บรมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
ที่ใส่เป็นเลสข้อมืออยู่เนี่ยนะคะไม่ทราบรุ่นว่าเป็นรุ่นอะไร
เพื่อนรักเช่าบูชามาให้ใส่แบบนี้มาสองปีแล้ว

นอกจากนี้นะคะยังมีเหรียญพระเจ้าตากศิลป์หลวงปู่ทิม
อำเภอละหารไร่จังหวัดระยองสร้างเมื่อปีหนึ่งหกค่ะห้อยคอ
แต่เมื่อเกิดเหตุก็ไม่ได้ห้อยคอนะคะ
แต่บูชาไว้เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ

เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เคยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ
รถไปพุ่งชนต้นไม้รถพังยับ บาดเจ็บสาหัสค่ะ
แต่ก็เอาชีวิตรอดมาได้เพราะห้อยเหรียญพระเจ้าตากหลวงปู่ทิม

เป็นหลวงพ่อพัฒน์ครับแต่ รู้แบบ

ใส่มาได้นานแล้วครับเนี่ย
ใส่ไว้ไม่ถอดไม่ได้ถอดเลย
ครับใส่ไว้

ไปดูสาเหตุที่เจ้าตัวคาดนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไม่แน่ใจนะเอาจริงไม่แน่ใจ
แต่เจ้าตัวเนี่ยเขาก็บอกโพสต์เฟซบุ๊ก
หรืออาจจะสิ่งที่โพสต์ไปมันจะไปกระทบกับใครเกิดการหมั่นไส้
หรือช่วงคืนนั้นมันมีคนเมามีคนมาโหโมโห

อีกประเด็นคือมีการฟ้องร้องกับนักข่าวคนหนึ่ง
และจะขึ้นสารเร็วนี้แต่ก็ยังไม่ได้มุ่งประเด็นไหนนะคะ
คิดไว้ว่ามีคู่ขัดแย้งแค่สองทางเพราะทางอื่นไม่เคยมีค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าว
และกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และจะสอบถามพยานข้างเคียงถึงสาเหตุ
เพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เนี่ยเป็นรอยเต็มไปหมดเลยค่ะ